ช่วงนี้เตือนภัยนะคะมิจฉาชีพที่จังหวัดเลยค่ะ
มาในคราบของพระเข้ามาทำเป็นตีสนิทกับเจ้าอาวาสก่อน
ขอจำพรรษาอยู่ด้วยได้ไหม โอ้นี่เขาวางแผนมาอย่างนั้นก่อนเลยเหรอ
ลักษณะแบบนั้นเลยขอจำพรรษาอยู่ด้วยได้ไหม
หลังจากนั้นพอได้จำพรรษาแล้วปุ๊บออกไปนอกวัด
ตีสนิทกับชาวบ้านแถววัดอีก เออ
และรายที่โดนหนักที่สุดคือไปขอซื้อรถเขาเป็นรถเก๋งนะคะ
สามหมื่นห้าพันบาทและหลังจากนั้นไม่เอาเงินมาจ่ายเขา
แต่ขับรถเก่งไปเรียบร้อยแล้ว ตามที่วัดเนี้ยค่ะ โอ้โห
รูปนี้ค่ะตามที่วัดก็ไม่เจอนะคะ
คือสืบเนื่องมาจากมีการเตือนภัยผ่านเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าเมืองมนต์เถาโตนะคะหรือเจ้าอธิการเมืองมนต์

อายุประมาณห้าสิบปี บอกว่ามาขออาศัยอยู่ด้วยในวัดภูนิมิตศรีบุญเรือง
แล้วก็ไปก่อเหตุขโมยรถเก๋งชาวบ้านไปขอยืมเงินชาวบ้านแล้วก็ไม่คืนนะคะ
ตอนนี้หายตัวไปค่ะเก้าโมงเช้าของวันนี้นะคะ
ทีมข่าวพอได้รับข่าวแล้วก็ลงพื้นที่ไปค่ะไปเจอเจ้าอธิการเมืองนนท์นะคะเมืองมนต์นะคะ
พร้อมกับชาวบ้านประมาณสิบคนยืนคุยถึงเรื่องของพระทวีรูปนี้แหละ
บอกว่าเป็นพระแบบไหนอาศัยผ้าเหลืองเข้ามาจำพรรษาตีสนิทกับคนนู้นคนนี้นะคะ
เอารถของชาวบ้านไปเอาเงินของชาวบ้านไป
ทีมข่าวของเราก็ได้ทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วก็บอกให้ท่านอธิการมนต์เนี่ย
พาไปดูกุฏิของพระทวีท่านก็พาไปดูนะและช่วงที่ไปดู
เจอเครื่องเสียงวางอยู่หน้ากุฏิบอกว่าเครื่องเสียงนี้สั่งซื้อมาจากร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็ไม่จ่ายเงินเขาด้วยเนี่ยนะคะเอาไปถามผู้เสียหายคนที่ถูกเอารถไปเนี่ย
ชื่อว่านายยุทธพงศ์บัวบุญค่ะบอกว่าพระทวีมาตีสนิท
งั้นอัตมาจะซื้อไว้เองแต่ยังไม่มีเงินจ่ายนะขอขับรถกลับไปที่บ้านก่อน
ตัวเขาเองก็เป็นพระและจำพรรษาอยู่ที่วัดใกล้บ้านนี่เอง
เชื่อใจเอาขายให้แล้วกันและแถมไม่ได้ทำสัญญา
แปดพฤษภาคมนะคะเป็นวันที่นัดจะมาจ่ายเงินกันค่ะ
ติดต่อไปที่พระทวีติดต่อไม่ได้เลยค่ะติดต่อไปที่วัด
ที่วัดก็บอกพระทวีไม่อยู่แล้วเท่านั้นแหละค่ะรู้ว่าตัวเองถูกหลอกไปอายัดทะเบียน
แต่พบว่าพระทวีเนี่ยนอกจากจะขับรถไปแล้วเนี่ยนะคะ
เอาไปต่อทะเบียนเป็นชื่อตัวเองเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจสภ.ผาขาวนะคะ
เจ้าอธิการเมืองมนต์ค่ะเล่าเพิ่มเติมบอกว่าเคยรู้จักกับพระทวีตั้งแต่ปีสามแปด
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอกันอีกจนกระทั่งมาทราบอีกทีว่าพระทวีมาขออาศัยอยู่ที่วัดด้วย
บอกขออยู่เดือนเดียวหลังจากนั้นไปตีสนิทกับญาติกับโยมแถวแถววัดนั่นแหละค่ะ
ขอยืมเงินบ้างรวมแล้วประมาณสองหมื่นบาทแล้วก็ไม่คืนเขานะคะ
อกจากนี้ไปขอซื้อเครื่องเสียงจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหมื่นบาทก็ไม่จ่ายเขา
เขามาตามถึงวัดเนี่ยนะคะนอกจากนี้ท่านเจ้าอธิการเมืองมูลยังได้ข้อมูลว่า
พระทวีทำแบบนี้มาแล้วหลายวัดอยากให้ตำรวจค่ะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วที่สุด
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกค่ะ
เห็นภาพชัดเจนนะคะเมื่อสักครู่นี้ ท่านอธิการเมืองมนต์บอกว่า
ถ้าไม่แจ้งความก็แจ้งมาที่วัดก็ได้ค่ะ